และมาตัวที่สองค่ะคุณผู้ชมค่ะ

น้องให้พี่เกาให้ซื้อให้
รักมากก็ซื้อให้เลยรวยรวย
สำหรับตัวนี้คุณผู้ชมคะพร้อมหรือยังคะ
ถ้าลบเครื่องสำอางไม่ต้องง้อ

ช่วยลบเครื่องสำอางที่อยู่บนหน้าของป้าพิมพ์ตอนนี้

อีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะที่จะใช้ในการเช็ด

เครื่องสำอางธรรมดาหรือเครื่องสำอางกันน้ำนะคะ
ก็สามารถที่จะเช็ดออกไปได้หมดเลยนะคะ

เป็นผ้าลบเครื่องสำอางค่ะ

ผลิตมาจากผ้าที่เป็นโพลีเอสเตอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ

ช็ดออก แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าเขาสามารถซักแล้วนำมาใช้ซ้ำๆเนี่ยนะคะ ได้ถึง หนึ่งพัน ครั้งนะคะ
ถ้าหารเอาแบบคร่าวๆเลยเนี่ยนะคะ ก็ประมาณ สาม ปี สาม ปีเลยนะคะ
ผ้าตัวนี้คือเรียกว่าสุดยอดมากๆนะคะ ยังไม่เจออะไรแบบนี้มาก่อน

มีจะมีทั้งหมดสองด้านนะคะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
ซึ่งทั้งสองด้านเนี่ยนะคะจะไม่เหมือนกัน คือด้านนี้จะเป็นด้านขนยาวนะคะ
แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะจะเป็นด้านที่เป็นขนสั้นแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวพิมจะใช้ผ้าผืนนี้เนี่ยนะคะชุบลงในน้ำอุ่นที่เตรียมเอาไว้ตรงนี้
บิดให้หมาดนะคะ แล้วจะเช็ดเครื่องสำอางทั้งหมดบนใบหน้าของพิมพ์ออกเลยนะคะ
พิมจะเช็ดข้างหนึ่งของใบหน้าก่อนนะคะ
เพื่อดูซิว่าหลังจากเช็ดแล้วเนี่ยดูสะอาดจริงหรือเปล่าค่ะ
คุณจะเห็นตรงนี้ว่าเครื่องสำอางนะคะติดขึ้นมาให้เห็นเลยนะคะ
ต้องบอกว่าดูจากปริมาณเครื่องสำอางที่ติดอยู่บนผ้าผืนนี้เนี่ย
เรียกว่าเอาเครื่องสำอางออกจากหน้าพิมพ์นะคะ ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะคะ
ก็เรียกว่าประทับใจกันไปนะคะวันนี้เพราะว่าป้าพิมนำสองนวัตกรรมนะคะมาให้ดูกันทีเดียว
ซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตในช่วงกลางวันได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
เพราะว่าสามารถจะซับมันโดยไม่ดึงเครื่องสำอางออกจากผิวหน้าของคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องอ๋อมน้องไอซ์ได้เห็นทั้งสองตัวทั้งสองนวัตกรรมนี้แล้วนะคะ
เชื่อว่าสาวๆหลายคนที่อยู่ทางบ้านตอนนี้ก็ต้องรู้สึกว้าวเช่นกันนะคะ
เพราะสองตัวนี้ใหม่แน่นอนนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าสีสันของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันช่างเย้ายวนเหลือเกินนะคะ
อาจจะมีหลายๆคนแบบตื่นเต้นอยากจะได้อยากจะเอาไปลองใช้กันบ้างแล้วนะคะ
เดี๋ยวยังไงน้องอ๋อมน้องไอซ์นะคะช่วยติดเรทผลิตภัณฑ์สองตัวนี้ให้พิมด้วยนะคะ
พิมจะได้ทราบว่าน้องๆชอบตัวไหนกันค่ะ
เช็ดเครื่องสำอางออกจากบนใบหน้าแบบนั้น ให้เราเห็นเลยว่ามัน work มาก
หรือว่าเราให้คะแนนก่อนติดเลยกันก่อน

เลยได้เลย แบบคันอยากพูดอยากวิจารณ์

กระดาษซับมันที่ไปบอกว่าเราไม่ต้องง้อกระดาษซับมันอีกแล้ว

พูดถึงซื้อทั้งทีก็เอาให้ใช้ได้ครึ่งปีไปเลยเนาะ

แล้วก็ชอบนะชอบมาลองอะไรอย่างนี้
แต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกผิวขนาดนั้น
น้องว่าอันนี้ถ้ามันมากๆจริง
ยังไงก็ต้องเป็นแป้งซับอยู่ดีถูกไหมก็คือแบบแค่มันพอประมาณดีกว่า

มันมากไงเราใช้ได้ แล้วมันก็เหมือนแบบ

ผู้หญิงแบบเลิศอย่างเราต้องมีตัวนี้

เรามาติดเรทตัวนี้เลยนะคะ

หนึ่งสองสาม จัดไปอย่าให้เสีย

เวลาที่เราเดินทางต่างจังหวัดตอนนี้ใช่ไหม

ยกป้ายไฟเขียวจัดไปให้เสียกันทั้งคู่
เพราะถูกอกถูกใจกับนวัตกรรมทางความงาม

ไม่ต้องซื้อวันนี้มีมาแจก
เพราะว่าทั้งสองแบรนด์นี้ใจดีมากๆเลยนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะพูดเลยค่ะ

นี่ซับมาทั้งรายการแล้วเนี่ยฮะ หาไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผู้ชายมาเดี๋ยวชมว่าหน้ามันไม่สวย
ผู้ชายในฝันของเราในวันนี้ใช่ไหม ใช่จ้ะ
เราต้องสวยขนาดนั้นเลยใช่ไหม หรอ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เลย

ช่วงหน้าช่วงหน้าเลยค่ะกับ